เรื่องของมวยไทยนะครับที่อาจจะได้รับการบรรจุในกีฬาโอลิมปิกนะครับ

แต่ว่าหลังจากนี้ขั้นตอนนะครับในการจะไปถึงความฝันนั้น

เช่นเดียวกันครับกฎิกาที่มีการคาดกันไว้จากคนมวย

เพราะว่าเขาคงไม่เอาเหรียญทองมาเทให้กับบ้านเราอย่างเดียว
ดังนั้นไปติดตามทัศนะนะครับจากบรรดาผู้คำบอร์ด
ในวงการมวยจากรายงานของคุณสุรพัฒน์จารุมณีครับ
มัดเท้าเข่าศอกศิลปะการต่อสู้อย่างมวย
ไทยที่ทั่วโลกให้การยอมรับดูเหมือนจะมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งนะครับ
เมื่อโอลิมปิกสากลส่งสัญญาณดีหันมาสนับสนุนพร้อมที่จะผลักดันมวยไทย
บรรจุในโอลิมปิกเร็วที่สุดก็คงจะเป็นปี สองพัน
แต่ว่าเกิดคำถามขึ้นว่าถ้ามวยไทยได้บรรจุจริงแล้ว
จะมีรูปแบบการแข่งขันอย่างไรให้เป็นโอลิมปิกสไตล์ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกำหนดชกจะห้ายกหรือเปล่า
ควรจะมีสนับแข้งสนับสอกสนับเข่าหรือไม่
แล้วการตัดสินน่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนให้โปร่งใสมากที่สุดกว่าที่เป็นอยู่หรือเปล่า
ในเรื่องดังกล่าวนะครับผมมีเสียงสะท้อนจากผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการมวยหลายสิบปีเนี่ย
แสดงความคิดเห็นไว้น่าสนใจเลยครับ
ควรจะให้ทุกยกนะครับแล้วก็ประกาศทุกยกเหมือนเหมือนเหมือนเหมือนการชิงแชมป์อะไรทั่วไป
จริงแล้วมวยไทยนะสมัยใหม่นะตอนนี้ผมก็อยากให้คะแนนทุกยก
อยากจะรู้ว่ายกหนึ่งยกสองยกสามให้คะแนนหรือเปล่า

เพียงแต่ว่าหนึ่งสองควรจะเปิดเผยอะไรประมาณนี้ครับ

เพราะตอนนี้ทางด้านมวยสากลไม่ได้รับความนิยม

ต่อไปถ้าเกิดมวยไทยจะไปอยู่โอลิมปิก

รูปแบบนี้ผมว่าอาจจะอาจจะมีอาจจะมีติดเซ็นเซอร์ตามตัวหรือเปล่า
ใช่ไหมหรือต่อยหัวแล้วก็มีเซ็นเซอร์ที่หัว
เหมือนเทควันโดหรือเปล่าอันนี้เขาก็พัฒนาไปเรื่อย
มันต้องมันต้องเริ่มจากจุดที่ว่าเกิดปัญหาขึ้นมาก่อน

ผมเชื่อผมเชื่อในในผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้คิดเอาไว้แล้วว่า
เรื่องนี้คงจะทำให้มวยไทยของเรานั้นโปร่งใสในการแข่งขันระดับโลกต่อไป

เพราะว่ามีกว่า สองร้อย ชาติที่เป็นสมาชิก
กับสหพันธ์มวยไทยสมัครเล่นนานาชาติ
ส่วนการตัดสินที่สำคัญต้องทำให้โปร่งใสที่สุด
อาจจะโชว์คะแนนให้เห็นเหมือนมวยสากลสมัครเล่นในอดีต
หรือติดเซ็นเซอร์ที่อุปกรณ์เหมือนเกราะไฟฟ้าของเทควันโด

อย่างไรก็ดีมหากรรมกีฬารายการใหญ่
มวยไทยเองเคยบรรจุในชื่อกีฬามวยอยู่ในซีเกมปี สองพันห้า
ส่วนเอเชียนเกมและก็โอลิปิกเกมนี่ยังไม่เคยนะครับ
กุญแจสำคัญที่จะทำให้ประสบความสำเร็จคือ
รัฐบาลต้องเข้ามามีส่วนช่วย
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ